มีเหตุการณ์ที่เป็นอุทาหรณ์ได้สำหรับพ่อแม่ผู้ปกครองที่ต้องดูแลเด็กเล็กนะครับ
เมื่อมีเด็กหญิงวัยขวบเศษที่จังหวัดระยองนะครับ
น้องไปหยิบของเล่นที่เป็นลูกบอลไฟฟ้าขนาดประมาณ หนึ่งจุดห้า เซนติเมตร
มาเล่นแล้วก็ยัดใส่เข้าไปในปาก
ก่อนจะหลุดกลืนลงไปที่ลำคอแล้วก็อุดหลอดลมจนเสียชีวิต

นายสุวรรณทองตันอายุสามสิบสามปีผู้เป็นพ่อ
และครอบครัวของเด็กหญิงอภิญญาทองตานหรือน้องออร่า

นั่งมองดูโรงศพของลูกสาวด้วยความโศกเศร้า
หลังต้องสูญเสียลูกสาวคนเดียวซึ่งเป็นแก้วตาดวงใจ
เนื่องจากกลืนลูกบอลไฟฟ้าขนาดความกว้าง หนึ่งจุดห้า เซนติเมตร
ลงไปติดในลำคออุดหลอดลม
เสียชีวิตเมื่อวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
เรื่องราวอุทาหรณ์สอนใจในครั้งนี้เกิดขึ้นเมื่อทางครอบครัว
เนื่องจากมีอาการป่วยเป็นไข้หวัดใหญ่
และมีคุณยายวัยหกสิบปีเป็นคนไปเฝ้าไข้ดูแลหลานสาว

คุณยายได้เผลอหลับไปจากความอ่อนเพลียที่ไม่ได้นอนเต็มอิ่ม
เพราะต้องคอยดูแลเฝ้าไข้หลานนานกว่าสองสัปดาห์

และนำลูกบอลไฟฟ้ามาเล่นเอาเข้าไปในปาก
ก่อนหลุดกลืนติดลงไปในลำคอโดยไม่มีใครเห็น
จนกระทั่งมีพยาบาลมาตรวจไข้
แล้วพบว่าน้องออร่าแน่นิ่งไป
จากนั้นจึงปั๊มหัวใจพร้อมส่งตัวต่อ

แม่เขาไปเฝ้าที่โรงพยาบาล
น้องป่วยครับเข้าโรงพยาบาลประมาณ

ก็กำลังจะหายแหละ
ทีนี้ทีนี้แบบน้องเขา

ก็เป็นช่วงประมาณเวลาสิบโมง

ตอนนี้พยาบาลเขามาเรียก
เรียกไปที่ตรวจไข้น้องแล้วก็

ว่าทำไมน้องถึงนิ่งไปอะไรอย่างนี้
ก็ไม่รู้ว่าลูกบอลเข้าไปติดตอนไหนครับ
ก็คือตอนนั้นไม่มีใครเห็นเลยใช่ไหมคะ?

เพียก็คงจะหลับไป
แล้วหลับพร้อมกันกับน้องแหละแต่น้องก็ตื่นก่อน

และความเศร้าเสียใจให้กับครอบครัวเป็นอย่างยิ่ง
โดยเฉพาะคุณยายที่ยังคงโทษตัวเองว่าเผลอหลับไป
จนทำให้หลานสาวต้องเสียชีวิต
แม้ว่าทางครอบครัวจะพยายามปลอบโยน

ที่ไม่มีใครคาดคิดและอยากให้เกิดขึ้น
แต่ก็สามารถสร้างบาดแผลในใจไปได้อีกนาน

จัดขึ้นที่วัดสมบูรณวนารามตำบลสำนักท้อน
อำเภอบ้านฉางจังหวัดระยองคืนนี้เป็นคืนสุดท้าย
และจะมีพิธีชาปนกิจตามหลักศาสนาในวันพรุ่งนี้
เรียกได้ว่าเป็นเหตุการณ์สร้างอุทาหรณ์สอนใจให้แก่ผู้ปกครอง
ต้องคอยระมัดระวังดูแลบุตรหลาน

รวมถึงต้องเลือกซื้อของเล่นที่เหมาะสมกับช่วงวัย

และหวังว่าเหตุการณ์นี้จะเป็นบทเรียน
ไม่ให้เกิดความสูญเสียแบบนี้ขึ้นอีก
กับครอบครัวอื่นเช่นกัน
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน